ตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
เกิดน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่ง ชาวบ้านณขณะนี้เตรียมพร้อมกันขนาดไหนบรรยากาศสถานการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณอารยาโพจาสดจากบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ครับ ค่ะความเสียหายจากระลอกแรก
ในระลอกสองที่กำลังใกล้จะมาถึงนั้น
ก็สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านคลองลอย
ตำบลร่อนทอง อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
และนี่คือสภาพความเสียหายของบ้านคลองลอยหมู่แปด
ตำบลร่อนทองอำเภอเมืองบางสะพานนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
และจุดที่เห็นอยู่นี้เดิมเคยมีบ้านเรือนของชาวบ้านอยู่หกหลังนะคะ
รวมถึงร้านอาหารหนึ่งหลังค่ะและโรงยางพาลาหนึ่งหลัง
แต่ตอนนี้ไม่เหลือเขาโครงเดิมให้เห็น
เพราะว่าความรุนแรงของน้ำป่าจากเทือกเขาตะนาวศรีนั้น
พัดบ้านพังหายวับไปกับตากับเจ้าของบ้าน
ซึ่งเจ้าของบ้านนั้นเองก็หนีตายออกมา
และก็มีเพียงสิ่งที่หยิบออกมาได้ก็คือเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะคะ
และถนนนั้นยังซุดต่อเนื่องค่ะทำให้พื้นผิวการจราจรนั้นเหลือเพียงครึ่งเลนเท่านั้นนะคะ
จึงต้องทำการแจ้งว่าปิดการจราจรเพราะว่าผิวถนนนั้นพังเสียหายค่ะ
และภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพจากคลองเล็กเท่านั้นนะคะ
เมื่อน้ำป่าซัดมาก็กลายทำให้คลองนี้กว้างเกินกว่า ยี่สิบ เมตรค่ะ
ต้องพังเสียหายไปด้วยค่ะซึ่งชาวบ้านนั้นได้อบพยพไปอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวนะคะ
และก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตข้างหน้าค่ะ
ขนของอะไรออกมาได้บ้างคะ
ไม่ทันนะจ๊ะเพราะทุกครั้งตอนอ่างแตกมันยังไม่ขนาดนี้นะ
ตอนนี้หนักหนักกว่าทุกครั้งที่เป็นมาเลย
ก็ที่อยากจะให้ช่วยนะก็ขอให้ว่าลุงตู่นั่นแหละมาช่วยหน่อย
พอมาเนี่ยคนใครเขาที่เขาไม่แวะช่วยเหลือเขาก็หาว่าปลูกบ้านใกล้น้ำ
จุดเสี่ยงแต่ทีนี้ถ้าเป็นจุดเสี่ยงสอบประกอบเขาเล้งเห็นแล้ว
ว่าถ้าเป็นจุดเสี่ยงเขาก็คงไม่ออกสอบประกอบให้เราหรอกนี่เป็นสอบประกอบชุมชน ใช่ไหม
เขาก็ต้องคิดแล้วเราชีวิตเราแม้จะยากดีมีจนเราก็รักของเรา
เราไม่พาลูกพาหลานมาอยู่ไอ้ที่ว่าเออนอนหลับปุ๊บตื่นขึ้นมาพาลอยไปตามน้ำ
เราก็คงไม่ทำแบบนั้นหรอกจ้ะ ชีวิตใครใครก็รักนะ ก็อยากฝากนั่นแหละ

ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นนะคะร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่ง
ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกค่ะกองกำลังสุรศรีนะคะกองพลทหารราบที่เก้า
สำรวจความเสียหายบ้านเรือนประชาชนบ้านคลองลอยนะคะ
ค่ะพบว่าตลอดเส้นทางนั้นพบความเสียหายจากพื้นผิวถนนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่า
และหมู่บ้านได้รับการพังเสียหายถึงห้าสิบหลังนะคะ รวมถึงพืชผลทางการเกษตร
และไร่นานั้นเสียหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในหลายจุดเลยทีเดียวค่ะ
ขณะที่บ้านบางหลังอยู่บนพื้นที่สูงนะคะ

เพราะว่าน้ำป่านั้นซัดพังเสียหายด้วยนะคะ
รวมถึงถนนเส้นทางต่างก็พังขาดทั้งเส้นค่ะ
จนต้องทำสะพานแบลลี่เพื่อที่จะให้สามารถสัญจรไปมาได้นะคะ
ความกังวลของชาวบ้านในขณะนี้นั่นก็คือพื้นดินที่ชุ่มน้ำ
อาจจะทำให้เกิดดินสไลด์ได้ในช่วงที่มีฝนตกในตลอดทั้งวันของวันนี้ด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะการสำรวจบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองลอย
ซึ่งอยู่ด้านบนของหมู่แปดนั้นนะคะ
ก็พบว่าปริมาณน้ำนั้นยังคงเอ่อล้นในบางช่วงนะคะ
และก็ชาวบ้านเองก็มาดูน้ำรวมถึงประเมินสถานการณ์น้ำด้วย
เพื่อที่จะเตรียมตัวอพยพถ้าหากว่าปริมาณน้ำนั้นเอ่อล้นค่ะ
นะครับอ่างเก็บน้ำลูกนี้ไม่ไม่สามารถปล่อยน้ำได้นะครับ
และส่วนที่เหลือถ้าเกินกว่าจะสปิงเวย์ก็จะมีช่วงช่วงที่ท่านชมประธานทำไว้ให้ข้ามข้ามอีกทีหนึ่ง
ถ้าฝนตกวันนี้เกินกว่าครึ่งวันก็ให้ทุกคนอาจย้ายไม่ว่าจะเป็นรถหรืออะไรพวกนี้
แล้วก็ดูทั้งหมดเลยไปอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ที่สถานีอนามัย
เราแจ้งเตือนตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้ว ค่ะ
ฝนที่ตกติดต่อกันตลอดทั้งวันนะคะบางช่วงถึงแม้ว่าจะหยุดลงไปบ้างนะคะ
แต่ก็สร้างความกังวลใจให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพาน
ซึ่งก็จะมีการติดตามสถานการณ์ปริมาณน้ำในคืนนี้ตลอดทั้งคืนด้วย
ถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างไรก็จะมีการประสานเจ้าหน้าที่ของชุดหน่วยจงอางศึก
นั้นเข้ามาเตรียมรับมือกับสถานการณ์ค่ะ
ต้องเอาใจช่วยโรงพยาบาลบางสะพานรวมถึงชาวอำเภอบางสะพานกันด้วยนะคะในค่ำคืนนี้
อริยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ